แต่ต้องบอกนะคะว่าฟ้าเนี่ยรักพ่อมาก
แล้วพ่อเดินทางมาหาฟ้าที่เมืองไทยแล้วค่ะ
ดิฉันไม่ได้อ้างอิงกับอะไรกระแสใดแต่ว่าขอติดแฮสแท็กฟ้ารักพ่อ
แต่พ่อที่พูดถึงเนี่ยหมายถึงพ่อคนนี้ค่ะคุณ
ลมหายใจเฮือกสุดท้ายแห่งภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก
คนนี้ใช่ไหมที่เขาบอกว่าขอร้องว่าอย่ามีแฟน
โอป้ากงยูอันยองฮันเซโยค่ะ
โอ้โหตายแล้วคุณคือไม่รู้จะทำยังไงดีเพราะว่าไม่มีใครรู้เลยว่า
กงยูเขาบินมาถ่ายงานที่พัทยาแบบเงียบแล้วมาตั้งแต่วันที่เจ็ดแล้วนะคะ
ล่าสุดโผล่อีกทีก็คือเนี่ยค่ะกำลังเดินทางกลับเกาหลีใต้
คือที่ที่ฉันพูดว่าฟ้ารักพ่อพ่อมหาฟ้าที่เมืองไทยแล้วเนี่ย
เพราะว่ากงยูก็คือเป็นแบบโอปป้าที่แบบอายุเยอะแล้วก็ยังดูดี
แล้วก็แบบฟ้าคิดถึงพ่อจังเลยค่ะ
แต่วันนี้พ่อก็มาที่ไทยรัฐเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน
เดี๋ยวรอดูพ่อกันต่อนะจ๊ะฟ้าจ๋า